เดี๋ยวพาไปกินนี่กันก่อน

ไม่ต้องลงไปในขนาดนั้นผมก็เวอร์ไปไปอุดรธานีไปแถวตลาดภายในเขตเทศบาลตำบลบ้าน
เชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีก็จะได้กลิ่นอบไก่หอมตลบอบอวนอยู่บริเวณต
ซึ่งร้านนี้นะครับมีเจ้าของก็คือนางพายนทาลี่อายุ สามสิบแปด ปี
กำลังนำไก่ที่ผ่านการหมักด้วยสูตรเด็ดลงไปอบอยู่ในโอ่งมังกรที่กำลังร้อนได้ที่
นางพายนก็เล่าว่ามีประสบการณ์ทำไก่อบโอ่งขายมานานแล้วล่ะสิบห้าปีเลยนะ
เร่ขายไปตามตลาดนัดแล้วก็อำเภอต่างหรือว่าตำบลที่มีขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ละวันจะมีลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสายขายดีมากอย่างต่ำเนี่ยประมาณวันละสามสิบตัวเลยนะ
ราคาขายตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ครึ่งตัวก็ เจ็ดสิบ บาท และ ที่สำคัญบางคนมาซื้อทีซื้อเป็นโอ่งไปเลยนะ ค่ะ

เวอร์ไปซื้อแต่ไก่สิจะเอาโอ่งไปทำไม
หมายถึงว่าก็คือซื้อทุกตัวที่อยู่ในโอ่งอะเหรอ?
ก็มีเหมือนกันเพราะของเขาอร่อยนะครับ
ซื้อโอ่งหน่อยค่ะไม่เอาไก่
ก็ซื้อโอ่งไปใส่น้ำคุณจะเอาโอ่งไปทำอะไรอะ ตักน้ำ
มันคนละอย่างกัน
เขาไปดัดแปลงเอาไว้ให้อกไก่
มันจะได้แบบหอมตลบอบอวนอยู่ในนั้น
การอบไก่ในโอ่งมันจะทำให้ไก่แห้ง

ใช่น้ำมันมันจะหยดติ้งลงมา

เขาบอกว่าการใช้โอ่งเนี่ยนะครับ

ใช่แล้วองค์ละห้าตัวไม่ให้เยอะจนเกินไป
แล้วก็การอบแบบนี้ก็จะได้รสชาติที่เด็ด
แล้วก็เนื้อนุ่มเป็นพิเศษหอมด้วย

ใครที่อยู่แถวนั้นนะครับที่จังหวัดอุดรธานีก็ไปกันได้นะจ๊ะ